เทศกาลวันเข้าพรรษาที่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นประจำทุกปีนะครับ วันนี้จะพาไปชมการทำเทียน
เพื่อให้ทันเทศกาลเข้าพรรษานี้
ติดตามได้จากรายงานของคุณพรมพัฒนศรอาชวะเสากุล
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ขบวนเทียนพรรษาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้
เป็นขบวนเทียนพรรษาของวัดโพ
ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา
ช่างปั้นเทียนและพระภิกษุสงฆ์สามเณร
ต่างช่วยกันเร่งประดับตกแต่งขบวนเทียนพรรษากันอย่างคึกคัก
เพื่อให้ทันเข้าร่วมประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี
โดยขบวนรถจะมีความยาวประมาณ สิบแปด เมตร
และใช้เนื้อเทียมบริสุทธิ์กว่า ห้า ตัน
เพื่อเนรมิตขบวนเทียนให้ออกมาสวยที่สุดและยิ่งใหญ่อลังการ
ขบวนเทียนพรรษาของวัดโพ
ได้ใช้เวลาในการดำเนินงานกว่า หนึ่งร้อย วันจึงเสร็จสมบูรณ์
และนี่ก็คือหัวหงที่ต้องใช้ศิลปะขั้นสูงในการปั้น
และแกะสลักให้ได้มีความสวยงามมากที่สุด
ก่อนที่จะนำไปประดับบนขบวนแห่เทียนพรรษาของที่วัดแห่งนี้ค่ะ
โดยขึ้นโครงเล่าเรื่องราวไว้สามส่วนได้แก่
ส่วนแรกเป็นส่วนของหัวขบวน
เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าประสูติและออกผนวด
ส่วนกลางของขบวนเป็นราชรถมีฐานไว้ตั้งเทียนต้นเอก
ล้อมไปด้วยสัตว์ป่าหิมพานนานาชนิด
และส่วนท้ายของขบวน
แต่งเป็นตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ ปีทรงครองราชย์
ซึ่งการเนรมิตขบวนเทียนพรรษาของวัดโพ
เพื่อให้ออกมามีเรื่องราวและสวยงามนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
ช่างจะต้องขึ้นโครงด้วยเหล็กและปูนพลาสเตอร์
ต่อมานำเทียนไปละลายนวดด้วยมือให้นิ่มคล้ายดินน้ำมัน
และนำมาติดทับโครงที่ขึ้นไว้
แกะสลักรายละเอียดต่างๆโดยใช้เครื่องมือในการแกะสลักอย่างประณีต
ขั้นแรกนี่ต้องมาจากนี้ก่อนนะจากข้างลึกคือหัวใจเรา
หัวใจเราต้องมีความรักเพราะการทำเทียนนี้ต้องต้องใช้ความพยายามเยอะ
เพราะหนึ่งหนัก สองร้อน สามเหนื่อย สี่อดนอน
อันนี้ต้องมาจากข้างในพอเรารักแล้ว
สิ่งต่างอุปสรรคต่างนี้ก็จะผ่านมาได้
แล้วพอเรารักแล้วเราก็ลงมือทำเลย
แล้วขั้นสูงสุดคือต้องสามัคคีความสามัคคีในการสร้างงาน
เพราะอย่างอย่างพี่ที่เป็นคนเดียวเก่งคนเดียวก็ทำไม่ได้
เพราะนี่มันต้องใช้หลายส่วนมาช่วยกัน
สำหรับประเพณีแห่เทียนพรรษาปีนี้
จังหวัดนครราชสีมาจะจัดขึ้นบริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารี
ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
โดยจะมีขบวนเทียนพรรษาของคุ้มวัดต่างๆจากทั้ง สามสิบสอง อำเภอ
เดินทางมาร่วมขบวนแห่กว่า เจ็ดสิบ ขบวน
และถือว่าเป็นประเพณีไทยที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้บรรจุไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวอีกด้วย
ซึ่งทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาเที่ยวชมตลอด สาม วันไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน
พรหมพัฒสร อาชวเสากูล ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน